เป็นคนที่อยู่อยู่ในวงแหละครับนะครับก็
สมาชิกเก่าแล้วเขาเขาเอา

และใช้เอกสารปลอม ก็คือปลอมลายมือชื่อ ครับ
อาญาครับก็จะแจ้งความก็คืออ่า
ประสงค์ที่จะดำเนินคดี นะครับ อืม

มันทำให้เราเสียหายด้วย
แล้วแอบอ้างชื่อเราด้วยแล้วไม่รู้ว่า
จะมีกี่คนที่จะโดนโดนเรื่องราวแบบนี้อะไร

ด้วยว่าถ้าใครแอบอ้างชื่อหนึ่งจักรวาล
ก็ให้อยากให้รบกวนให้ทุกคนโทรมาถามผมก่อนว่า

ให้ไว้แล้วเขาก็โอนโอนเงินมาให้
ซึ่งพี่ไม่ไม่รับทราบตรงนี้เลย
พี่ไม่ได้ทำงานที่ที่เขาเขาบอกมา
ซึ่งบอกงานนี้พี่ไม่เคยไม่ไม่รู้นะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแอบอ้างชื่อพี่ไปเพราะว่าเขามีรูปถ่ายคู่กับพี่

ผมทำงานกับคุณหนึ่งจักรวาลนะทำงานกับพี่หนึ่งจักรวาลนะ

หรือจะเข้าไม่ถึงตัวพี่ เขาก็คงเชื่อไป อืม
ว่าแบบเขามีการเอาไป ทำอะไรธุร

พี่ว่าอันนี้มันมันมันเรื่องเรื่องใหญ่อะเรื่องใหญ่แล้ว
มันเป็นสิทธิส่วนส่วนส่วนตัวนะครับ
ปลอมลายมือชื่อของบุคคลอื่นเนี่ย ครับมันเป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องที่กฎหมายเขาห้าม ครับ อืม
ก็เรื่องปลอมและใช้เอกสารปลอมนะครับ
ก็คือเอาเอามือชื่อในฐานะกรรมการบริษัทนะฮะ
ปลอมลายมือชื่อด้วยตัวเองเลย เออ
พี่ยังสามารถติดตามตัวเขาได้ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้คือเราไม่ได้ติดตามตัวเขาเลย
ให้ทางเจ้าหน้าที่จัดการดีกว่าครับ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

จะพาเข้าวงการอะไรก็ประมาณนั้นว่าไป
ริงๆ เรายอมไม่ได้จริงๆอย่างตัวอย่างตัวเม็ดเงินนะคะเราพอจะพูดได้

ก็เรื่องมาแจ้งความเรื่องการปลอม
ใช้เอกสาร ปลอมครับ ครับ นะฮะครับผม

เดี๋ยวต้องสอบปากคำกับพนักงานสอบสวนอีกอีกอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับ อ่าอ่า